เป็นเรื่องพยายามข่มขืนแล้วก็ผู้เสียหายเป็นออทิสติกเหมือนกันนะคะ
แต่คนละพื้นที่อันนี้ที่หัดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มีรถสูบซ่วมคุณภาคภูมิ
ก็ขับเข้าไปสูบซ่วมตามบ้านต่างใช่ไหม

หนึ่งในสี่อยู่ดีก็เข้าไปในบ้านหลังนึง
ผู้หญิงอายุสิบเก้าเขาเป็นออทิสติกนอนอยู่

ก็เลยประกาศให้คนในพื้นที่ให้คนในหมู่บ้านมาช่วยกันจับ

มากันเกือบทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันจับ

โดนต่อยโดนซ้อมจนฉี่ลาดอะ
โอ้โหแล้วก็มีอีกสามคนที่มาด้วยกันในรถสูบซ่วมนะคะ
คือชาวบ้านก็ไปถามว่ามากันกี่คน

คนนี้คือคนที่พยายามไปข่มขืนเขาอายุห้าสิบหกแล้วนะคะ

นี่เป็นตำรวจภูทรคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

คนก่อเหตุคือนายไพโรธจันคดอายุห้าสิบหกปี
พยายามข่มขืนหญิงสาวที่เป็นออทิสติกอายุสิบเก้าปี
เขาอยู่ในบ้านคนเดียวอะค่ะเป็นบ้านชั้นเดียวด้วย
อยู่ในซอยสาลาแหลมซอนหนึ่ง
บนเขาหมู่สิบตำบลน้ำน้อย
ชาวบ้านมากันเป็นร้อยค่ะคุณผู้ชม
มาช่วยกันจับอะค่ะสภาพที่เจอคือนอนกองอยู่กับพื้นแล้วอะค่ะ
คือฉี่ราดเลยค่ะโดนเตะโดนต่อย
เนี่ยน่วมไปทั้งตัว
เพื่อนอีกสามคนอย่างที่บอกช่วยกันปกปิดไง
คือเพื่อนอีกสามคนเดินอยู่อีกจุดหนึ่ง

ชาวบ้านไปถามว่ามากันกี่คนรถคันนี้
โกหกว่ามากันสามจริงมากันสี่
ช่วยกันปกปิดช่วยกันโกหกก็โดนไปด้วย
หัวแตกระบมกันไปทั้งตัวเหมือนกันนะคะ
สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามากับนายไพโรธคนก่อเหตุ

เป็นคนงานขับรถหกล้อสูบซ่วม
เขาก็มาตระเวนสูบซ่วมในหมู่บ้าน
คือบ้านหลังนี้จริงแล้วคุณยายบอกว่า
ตัวผู้หญิงอายุสิบเก้าเขาก็นอนอยู่ในบ้านคนเดียว

พอเปิดประตูมาปุ๊บเห็นเลย
ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้กำลังคล่อมกำลังพยายามจะข่มขืนเลย

ก็เลยตะโกนบอกให้ชาวบ้านมาช่วยประกาศ

เนี่ยค่ะ ครับ ก็เคยว่าข้าวไปที่ยายข้าวไปที่มันตัวมันเด็กอยู่ดีร้องลูก จึงให้ยายออกไหมยายออกกับมันออกตามแม่นะมันมันไม่วิทย์เลย

ไว้เดินทางลงไปจะตามคนนั่นนะ อันนั้นมันไปทางนี้ อืม ทำไมกันเลยโนไป มันแก
นี่คือชาวบ้านเขาโกรธแค้นสิ
มาก่อเหตุแบบนี้ในหมู่บ้านเขาก็ช่วยกันนะคะ
ยายเขาไปแจ้งสารวัตรกำนันไง

ประกาศเสียงตามสายก็ออกมาทั้งหมู่บ้าน
คือไอ้คนก่อเหตุมันวิ่งหนีหัวซุกหัวสุน
ไปเจอคนงานรถสูบซ่วมสามคนเนี่ยชาวบ้านถาม
บอกไม่รู้ผมมาสามคนเหมือนกับจะช่วยปกปิด

แทนที่จะช่วยห้ามเพื่อนหรือช่วยจับคนร้าย
แล้วก็ยอมรับว่าพยายามข่มขืนจริงแต่อ้างแบบนี้
อ้างว่าผู้หญิงชวนเข้าบ้านเอง

น้องผู้หญิงอายุสิบเก้าเป็นออทิสติกด้วยอะค่ะ
แล้วก็บอกว่ายังไม่ทันลงมือคุณยายของเด็กเข้ามาเห็นก่อน
ได้ทำทีเหรอ ครับผมทำท่าครับ ทำท่าจะทำ ครับผม ไม่ก็ตั้งใจจะเข้าไปทำ
น้องก็ใช่ไหม อ่า ครับ อ่า แล้วทีนี้ ครับแล้ว อ่าแล้วจะทำแล้วแล้วก็ยายก็กลับมา ครับผม เขาเรียกเข้าไปครับ เขาเรียกเข้าไปครับ ผมเข้าไปครับ นั่นนะครับ
ก่อน เออทำไมทำไมไปทำน้องอะเห็นน้องไม่ ครับผม
สงสารเนี่ยน้องก็เป็นไม่ไม่ค่อยนั่นอยู่

ตอนจะทำไม่คิดไม่อายนะแล้วอายุจะหกสิบแล้วห้าสิบหกแล้ว ใช่ค่ะ
ไปค่ะสองข้อหาพยายามข่มขืนข้อหาบุกรุก
ส่วนอีกสามคนที่เป็นพนักงานสูบซ่วมที่ไปด้วยกัน

น้องที่เป็นผู้เสียหายที่อายุสิบเก้าปีเป็นออทิสติกเนี่ย
บอกว่าพอถามน้องผู้เสียหายเนี่ย
น้องเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณภาคภูมิ ครับ
ตาไพโรธเนี่ยเคยบุกเข้าไปในบ้านแล้วครั้งหนึ่ง

ก็พยายามจะทำแบบนี้กับเธอมาแล้วครั้งนึง

แสดงว่ามันแวะเวียนมาบ่อย
แล้วเห็นว่าน้องอยู่บ้านคนเดียวแม่ออกไปทำงานอย่างนี้
ระเวนสูบซ่วมในหมู่บ้านไง
คงจะรู้แล้วว่าอ๋อบ้านนี้มีน้องที่ป่วยแบบนี้

พอคราวนี้มาคุณยายออกมาสายหน่อย
ที่คุณยายมาเห็นนะคะ
โชคดีนะฮะที่ยังอย่างน้อยก็ยังรอดมาได้